ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วแหล่งท่องเที่ยวสวยมีเยอะเลย
พาคุณผู้ชมไปที่บึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ดอกไม้แบ่งบานสะพรั่งอากาศดีดี
แบบนี้รีบจองตัวไปด่วนๆเลยจ้า กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อายไฟฝันไม้ปอง ใจ อายหวัง
เคียงประคอง กุหลาบเป็นสีดังทอง
เมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี

พาไปที่นี่นะแล้วฟังเพลงแบบนี้ด้วยนะ

ใช่แล้วเคลิบเคลิ้มนะ
บรรยากาศก็ดีวิวก็สวยอากาศก็ดีเพลงก็เพราะ
และนี่ค่ะก็คือความสวยงามของทุ่งดอกปอเทือง
เหลืองอร่ามชูช่อบานสะพรั่งเต็มท้องทุ่งไปหมดเลย

อยากจะมาดูดอกไม้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดแบบนี้
ถ้าคุณมาถึงที่นี่แฮปปี้แน่นอน
แถมมองไปดูวิวรอบคุณก็จะเห็น
ขุนเขาสวยงามตั้งตระหง่านอยู่นะ
เป็นทิวเขาที่น่าจะถ่ายรูปจริง
สวยงามเวอร์วังอลังการขนาดนี้แล้วนะคะ
ต้องชื่นชมเจ้าของพื้นที่คือคุณสานิทชาติกรค่ะ
เธอบอกว่าหลังจากที่เกี่ยวข้าวโพดเสร็จแล้วนะ
ก็ตั้งใจจะปลูกต้นปอเทืองเอาไว้
ประโยชน์ของมันก็คือเป็นการปรับหน้าดินด้วย

แต่เขาบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่า
พอดอกมันเบ่งบานสะพรั่งแบบนี้แล้ว
จะมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาชมมาถ่ายรูปมากขนาดนี้

ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนสาย
ซับไม้แดงทรัพย์สมพงศ์จังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ยนะ

พี่เขาบอกว่าเปิดให้ชมตลอดทั้งวันทุกวัน

ชมกันแบบฟรีไม่คิดสตางค์เลยด้วย

นี่ไงรุ่นเล็กก็มี หมดทุกรุ่นเลย